รายของโรคไข้เลือดออกกันหน่อยนะครับ

แอร์โฮสเตจสาวครับเป็นไข้เลือดออกสามวันสุดท้าย
เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมมันรวดเร็วมากเหลือเกิน
ถึงอันตรายของโรคไข้เลือดออกแล้วบอกว่า
ฝากเตือนเพื่อป้องกันไข้เลือดออกค่ะ
เวลาเพียงแค่สามวันไข้เลือดออกได้พรากชีวิตน้องแนน
ลูกสาวกำนันเสิร์ชเจริญดีอดีตกำนันตำบลกลางเวียงจังหวัดน่านไปอย่างไม่มีวันกลับ
เวลาสามวันเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดติดเชื้อ

ห้องแอร์ใช่ว่าจะปลอดภัยเสมอไป
เฝ้าระวังตัวท่านเองและบุตรหลานของท่านและคนรอบข้างด้วยนะคะ

พร้อมกับข้อความและภาพของเนี่ยครับแอร์ฮอสเตสสาวสวยทีเดียว

ซึ่งเป็นญาติของคนที่โพสต์เสียชีวิต
หลังจากป่วยเป็นโรคไข้เลือดออกแล้วก็เข้ารับการรักษาเพียงสามวันเท่านั้น
ผู้โพสต์บอกว่าแนนเนี่ยเป็นชาวตะบนกลางเวียงจังหวัดน่าน
ต่อมาแนนมีอาการป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกเพียงไม่กี่วัน
อาการก็หนักขึ้นหนักขึ้นแบบฉับพลัน

วัยวะภายในถูกทำลายก่อนจะเสียชีวิตในสามวัน

ผู้โพสต์ยังอยากจะนำเรื่องราวนี้
พอช่วงนี้มันระบาด

ทั้งนี้มีข้อมูลทางการแพทย์ชี้แจงถึงการเสียชีวิตอย่างรวดเร็วของผู้ป่วย
ที่บอกว่า สามถึงห้า วันหลังไข้ลดอาจจะเป็นช่วงที่วิกฤตที่สุดก็ได้
เพราะว่าเลือดนั้นมีความเข้มข้นมากขึ้น
มีความเสี่ยงที่คนไข้นั้นจะเกิดอาการช็อกและก็เสียชีวิตได้
และเมื่อพบว่าเลือดมีความเข้มข้นมากขึ้นต้องรีบให้น้ำเกลืออย่างรวดเร็ว
ในบางรายอาจจะให้น้ำเกลือไม่ทัน
อย่างที่คุณแนนเขาได้ประสบแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะครับ
วันนี้คือรวดเร็วมากเร็วมากเร็วมาก
ก็ควรจะใส่ใจตั้งแต่ต้นเรื่องเลยก็คือไปอยู่ที่ไหนที่มันยุงเยอะ
ค่ะ อืมหรือว่า ไข้สูงต้องรีบพบแพทย์เลยนะ คะ อืมต้องระวัง นะครับ อืม ให้ระมัดระวัง ค่ะ ค่ะ